แข่งขันได้เร็วกว่าเดือนกันยายน

มาตรการของรัฐนั้นยังไม่มีการผ่อนปลนให้กับการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพครับ
ส่วนเรื่องของการซื้อขายนะครับ อาชีพเสริมต่าง
ที่ตอนนี้เนี่ยหลายคนนะครับก็ออกมาทำกันแน่นอนครับ
หนึ่งในนั้นนักฟุตบอลส่วนใหญ่ก็เริ่มจะหางานทำกันบ้างแล้ว
นักเตะอย่างธเนธเบนภาคครับกองหลังของศรีสะเกดเจ้าตัวครับไปหารายได้เสริมในช่วงที่หยุดพักการแข่งขัน
ด้วยการรับจ๊อปเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับอยู่หน้าหมู่บ้านศรีราชาทาวเวอร์สองที่จังหวัดชนบุรี
หลังจากที่ถูกสโมสรและลดเงินเดือนตามนโยบายของสมาคมกีฬาฟุตบอลเนื่องจากการแข่งขันถูกเลื่อนจนถึงเดือนกันยายน
เขาก็บอกนะครับว่าเพื่อนร่วมทีมหลายคนเนี่ยเริ่มจะหางานพิเศษทำแก้ขัดไปแล้วซึ่งตัวเขาก็เห็นว่าในกลุ่มไลน์ของหมู่บ้านที่เขาอาศัยอยู่กำลังหาคนมาทำงานเป็นรปภ.พอดีครับ
แล้วก็คิดว่า ไหนๆก็อยู่บ้านแล้วครับไม่ได้ทำอะไรก็เลยลองมาถามนะครับว่าขอทำชั่วคราวได้ไหมเพราะว่าต้องกลับมาซ้อมบอลลีกหากว่ามีกลับมาแข่งแล้วก็ตกลงจ้างกัน
เพราะว่าคุ้นเคยกันมานานโดยมีการเข้างานตามเวลาเหมือนกับพนักงานจริงๆซึ่งก็ทำหน้าที่ตรวจคนเข้าออกหมู่บ้านคอยเปิดไม้กั้นประตูให้รถเข้าออกนะครับ
ช่วงนี้ผมว่างอยู่บ้านเฉยอะไรอย่างเงี้ยก็หาเงินไปในตัวด้วยหา ค่ากินค่าอะไรใช้จ่ายด้วยครับ
เพราะว่าทางสโมสรก็ช่วย ขอขอพวกนักบอลว่าให้ช่วยลดเงินเดือน ที่คุยกันก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยที่จะได้อะไร
ความจริงก็ไม่ได้เลือกอะไรอยู่แล้วเพราะว่า ก็อยากหาเงินเข้ากระเป๋าเฉยครับ
เขาให้วันละสามร้อยห้าสิบครับแต่ถ้าทำครบเดือนอะไรอย่างนี้ก็ได้ หมื่นห้าร้อยครับ
ใช้ก็ได้ค่าข้าวค่าอะไรกิน
ก็นอกเหนือจากรายได้ตรงนี้ที่บอกไปนะครับ

เพื่อรอวันกลับไปซ้อมกับทีม

ธเนธเบนพาดนะครับมีดีกรีเป็นแชมป์ฟุตบอลนักเรียนไทย
เคยเป็นเด็กในอาคาเดมี่ของชนบุรีเอฟซี
ภายใต้การดูแลของทางโค้ชเฮงวิทยาลาฮกุล
ล่าสุดย้ายจากไทยฮอนด้าที่ประกาศยุบทีมไปอยู่กับทางศรีสะเกดนะครับ
ส่วนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็บอกนะครับว่าทาง
บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ได้ตอบหนังสือของสมาคมที่ส่งไปยังนายกรัฐมนตรี
เพื่อขออนุมัติให้จัดการแข่งขันฟุตบอลแบบปิด
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนกลับมาแล้วนะครับ
สุดท้ายครับทางสวบคตอบกลับมาว่า

เป็นการออกกำลังกายที่ไม่ได้เล่นเป็นทีม

รวมกลุ่มของคนจำนวนมาก

หรือว่าการแพร่เชื้อนะครับจากสารคัดหลัง
ดังนั้นครับในปัจจุบันจึงต้องอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวัง
เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
โดยจะประเมินสถานการณ์เพื่อนำไปสู่มาตรการในการผ่อนปลนที่เหมาะสมในระยะต่อไปครับ
ส่วนนายพาทิตสุภพงศ์รักษาการเลขาธิการสมาคมก็บอกว่า
ก็มีความจำเป็นนะครับต้องปฏิบัติตามมาตรการ
แล้วก็ยึดเอาความปลอดภัยของประชาชนและนักกีฬาฟุตบอล
รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นหลักสำหรับปฏิทินการแข่งขันบอลลีก
ในระดูการใหม่นะครับตามมติของสโมสรสมาชิกจะกลับมาแข่งอีกครั้งเดือนกันยายน
ซึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า
ด้วยว่าสามารถจะควบคุมการแพร่ระบาดในบ้านเราได้หรือยังครับ